หลังจากเรื่องของเหตุทะเลาะวิวาสผ่านไปแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมกำลังกันตลอดทั้งคืนเลยนะคะ

ล่าสุดนี้ก็คือควบคุมเพลิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
จากช่วงดึกที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุเพลิงไหม้บริษัทซินเสียงทอยจำกัด
เป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
และเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงเกือบยี่สิบคันเข้าระงับเหตุค่ะ
แต่ว่าการควบคุมเพลิงครั้งนี้เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่าภายในโรงงานมันมีเม็ดพลาสติกจำนวนมาก
ซึ่งเป็นที่เก็บกระดาษอีกโอ้โหนี่คือเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำนานกว่าหลายชั่วโมงกระทั่งควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด
จนกระทั่งมาถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายพลวัฒน์สว่างอารมณ์นายกเทศมนตรีตำบลบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซาก็ลงพื้นที่ตรวจดูความเสียหายนะคะ ประเมินสถานการณ์แล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับไฟได้ทั้งหมดแล้วแต่ยังเหลือบางจุดที่ยังคุกกลุ่นอยู่เนี่ย
ต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้ ซึ่งนายพลวัตบอกว่า
ประสานรถแบ็คโฮลมาคุ้ยกองเม็ดพลาสติกที่ยังมีกลุ่มควันอยู่อะค่ะ
แล้วก็ต้องตรึงกำลังรถดับเพลิงอีกสองคันจอดฉีดน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันกลับมาลุกไหม้อีกค่ะ
ล่าสุดช่วงบ่าย ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงให้ดับลงแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ส่วนรถแบ็คโฮลของบริษัทข้างเคียงเข้ามาเคลียร์พื้นที่รอบข้างอาคารที่ถูกเพลิงไหม้เสียหาย
แต่ทางโรงงานต้องประสานรถแบ็คโฮของภาคเอกชนมาดำเนินการในส่วนด้านในตัวอาคารต่อไปค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ต้องลงตรวจสอบพื้นที่อีกครั้ง
เพราะว่าตัวอาคารที่หนึ่งและอาคารที่สี่มันอยู่ในส่วนพื้นที่ให้เช่าแล้วถูกไฟไหม้เสียหายบางส่วน
ทีนี้ก็เลยต้องสำรวจว่าที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยมันยังโครงสร้างมันยังใช้การได้อยู่หรือเปล่า
ส่วนเรื่องควันเรื่องกลิ่นส่งผลกระทบกับชุมชนเล็กน้อยเพราะว่าโรงงานแห่งนี้คือตั้งอยู่ไกลชุมชนพอสมควร อืม
สาเหตุค่ะทางเจ้าของโรงงานคาดว่าน่าจะเกิดจากมอเตอร์เครื่องจักรในโรงงานเนี่ยมันไหม้
ขณะเกิดเหตุมีคนทำงานอยู่สี่คนแล้ววิ่งหนีตายกันออกมาได้ทัน
ส่วนความเสียหายยังอยู่ ในการประเมินอยู่นะคะ น้ำไหลอะไรค่ะ